สดใสกับคุณอรัชพรและผมสืบสกุลนะครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้พาไปทานอาหารมาแล้ว

ดีฮะ เครื่องดื่มนี้เขามีความหมายนะคุณ

แต่ว่ากาแฟของร้านนี้คุณผู้ชมเขามีไอเดียเด็ด
ช่วงนี้เรามีปัญหากันเรื่องของการปลูกป่า
เรื่องของทวงคืนผืนป่าน่านถูกไหมคะ

ไกลอะคืออยากช่วยใจนะไปแล้ว

บางทีมันไม่ได้มีภาระมีการงานทำ

ที่เขาขายได้ต่อแก้วสองบาท

เจ้าของร้านใจดีจัง นี่แหละวิธีช่วยของเขา

วัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นหนุ่มวิศวกร

เขาบอกว่าเนี่ยไอเดียเด็ดของเขาเลย

เขาจะแบ่งกำไรจากกาแฟสองบาทต่อหนึ่งแก้ว

พื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดน่านค่ะ
มอบให้กับองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่าง

นายสุริยาบอกว่าเขาเองก็เป็นคนนึงที่

ที่จะช่วยคืนพื้นที่ป่าสีเขียว

เขาบอกว่าหลังจากที่ได้ลงมือปฏิบัติเนี่ย

คือหลายองค์กรยังขาดเรื่องทุนทรัพย์

กำลังแรงมีแต่กำลังเงินไม่มี

ส่วนใหญ่แล้วเป็นจิตอาสาทั้งนั้นแหละ

เพราะว่าไม่มีทุนทรัพย์ในการขับเคลื่อนนะคะ
เขาเลยบอกว่างั้นทำแบบนี้ดีกว่า

จะได้ต่อยอดคืนพื้นที่สีเขียวให้กับป่าในจังหวัดน่าน
ก็อย่างที่บอกเจียดกำไรจากกาแฟต่อแก้ว

คนดื่มกาแฟเยอะอยู่แล้วทุกเช้าถูกไหมล่ะ
เขาบอกด้วยว่าเขายินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะคะ
ถ้าหากว่าลูกค้าคนไหน
จะนำพันต้นไม้หรือผลไม้มาร่วมบริจาค
ไม่ต้องซื้อกาแฟก็ได้นะบริจาคเมล็ดพันธุ์ก็ได้

ไปให้ชาวบ้านไปปลูกทดแทนต้นไม้ที่หายไป

เราก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเรียกว่า
ทวงคืนผืนป่าน่านกลับมาให้กับประเทศไทยได้เหมือนกัน
ได้ทุกรูปแบบแหละนะฮะแล้วแต่ที่ใจเราจะเป็นจิตอาสาอย่างไรนะฮะ